คือตำรวจเนี่ยอ้างตัวจะพูดยังไงดี
คือตอนแรกผู้หญิงคนหนึ่งไปเจอกับผู้ชายคนนี้
ซึ่งอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
บอกว่าขอตรวจค้นยาเสพติด
แล้วก็จับตัวผู้หญิงขึ้นรถของตำรวจไป
แต่ในขณะอยู่บนรถพยายามเหมือนจะค้นตัว
แต่เป็นลักษณะของการลวนลาม
ท้ายที่สุดพาผู้หญิงวัยสิบหกคนนี้ไปทำอนาจารย์นะคุณ
โอ้ก็เนี่ยเขาแต่งองค์ทรงเครื่องเป็นตำรวจไง
ใช่ฮะทีนี้ก็เลยเข้าใจว่านี่เป็นตำรวจจริงหรือเปล่า

เรื่องของคดียาเสพติดตัวเธอก็กลัว

แต่ดันถูกลวนลามและทำอนาจารย์

เพราะว่าผู้เสียหายอายุแค่สิบหกปีเท่านั้นเอง

เพราะว่าผู้ปกครองพาหญิงสาววัยสิบหกปี
เข้าแจ้งความกับตำรวจสพสตึก
ว่าถูกคนร้ายเป็นชายอายุประมาณห้าสิบปี
บังคับพาไปข่มขืนภายในโกดังร้างแห่งหนึ่ง
ริมถนนสายสตึกแดนแคนดง
ในพื้นที่ตำบลนิคมอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ สิบเอ็ดนาฬิกา
กลางวันแสกเลยของวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมา

หลังจากกลับจากไปร่วมงาน
แข่งขันเรือยาวประเพณีของอำเภอสตึก
จำทะเบียนไม่ได้ขับปาดหน้าเธอ
และผู้ชายในรถบังคับให้เธอจอดรถจักรยานยนต์
ไว้ข้างทางก่อนที่จะขอเข้าตรวจดูใบขับขี่

และก็บอกว่าทำไมถึงไม่สวมหมวกกันน็อก
นี่มีความผิดตามกฎหมายนะเนี่ย
จะต้องถูกจับถูกปรับนะเนี่ย
จากนั้นบังคับให้ผู้หญิงวัยสิบหกขึ้นรถเก๋ง

ตอนนั้นหนูกลัวมากอยู่ก็มาพาดพิงหนูถึงเรื่องของยาเสพติด
และผู้ชายคนนั้นก็ขอตรวจค้นตัวเธอ
ในลักษณะของการลวนลามล้วงนู่นล้วงนี่

แล้วถึงกลับมาส่งน้องวัยสิบหกที่จุดเดิม
จุดที่ทิ้งรถจักรยานยนต์ไว้
ก่อนที่ผู้ชายคนนี้จะขับรถหลบหนีไป

วันเดียวกันผู้ชายดังกล่าวก่อเหตุต่อเนื่องกับ

ในพื้นที่บ้านหนองใหญ่อำเภอแคนดง
ขณะที่ผู้เสียหายขี่รถจักรยานยนต์กลับจากร้านสะดวกซื้อ

ปรากฏว่ามีรถเก๋งสีน้ำเงินคันเดียวกันเลยนะคุณนะ
บีบแตร่ใส่ก่อนจะขับตีคู่ขึ้นมา
คนขับรถเป็นผู้ชายเปิดกระจกอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
ถามว่าทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อกพร้อมกับขับรถแซงไปจอด
แล้วก็ลักษณะเดิมเลยคุณเหมือนที่เกิดกับเด็กหญิงวัยสิบหกปีเลย
คือลงจากรถเรียกให้เด็กหญิงวัยสิบสี่ปีขึ้นไปในรถของเขา
อ้างว่ามีความผิดนะไม่สวมหมวกกันน็อก
ไม่มีใบขับขี่ต้องไปเสียค่าปรับที่โรงพัก
เรียกขึ้นรถลวนลามจับหน้าอก
โดยอ้างว่าเป็นการตรวจหายาเสพติด
ผู้เสียหายตกใจร้องไห้ไม่หยุดแล้วครับ
ชายคนนั้นก็เลยพามาส่งไว้ที่เดิมแล้วขับรถหนีไป

ก็เลยพาไปแจ้งความไว้นะครับ
ที่สพแคนดงนั่นเองดูสิ
หื่นทำกับเด็กหญิงสองคนในวันเดียวกันเลย
ใช่แล้วทีนี้ชุดสืบสวนเขาก็เลยต้องลงพื้นที่ค่ะ
แกะรอยไปดูนะจากกล้องวงจรปิดว่า
คนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจมันหนีไปที่ไหน
ทีนี้พอสืบไปสืบมาก็เลยรู้ค่ะ
ว่าผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยชื่อว่านายสถานอ่อนดีกุล
อายุห้าสิบสี่ปีเป็นชาวสุโขทัย
ทีนี้ก็ต้องขออนุมัติศาลจังหวัดบุรีรำออกหมายจับ
แล้วก็เมื่อเย็นวานเนี่ยนะคะจับกลุ่มตัวนายสถานได้
ตอนที่พักอยู่ที่บ้านของเมีย

อยู่ในพื้นที่บ้านสะบัวที่ตำบลสะบัวที่อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ด
แล้วพอไปจับตัวนายสถานคนนี้ได้แล้วนะคุณผู้ชม
ทะเบียนขอไข่สบฤษีแปดสามเก้าเชียงใหม่
แล้วก็ชุดที่ใส่ในวันที่เกิดเหตุบอกว่าเป็นตำรวจนั่นแหละ

จากการสอบสวนนายสถานผู้ต้องหาให้การภาคเศษอยู่นะครับ
ว่าเป็นคนขับรถไปจริงเป็นบุคคลที่ถูกเด็กกล่าวอ้างจริง
รับว่าให้เด็กขึ้นรถจริงแก้ผ้าเด็กจริงแต่ไม่ได้ข่มขืน

คือเอาอวัยวะเพศของตนเองเนี่ย
ไปวางไว้ ไปแหมะไว้
อวัยวะเพศของเด็กหญิงเพียง สองถึงสาม นาทีเท่านั้น
คืออ้างแบบนี้คือไม่ได้สอดใส่เข้าไป
ส่วนกรณีเด็กหญิงอายุสิบสี่ปียอมรับว่าพาไปจริงเหมือนกัน
แต่เด็กร้องไห้ซะก่อนก็เลยรีบปล่อยตัวไป

ตัวเขาเองบอกว่าพร้อมจะสู้นะสู้ถึงชั้นศาลเลย
แม่ ตำรวจก็ได้แต่สายหัวเลยนะฮะ
ส่วนสาเหตุที่เข้ามาในพื้นที่อำเภอสตึกแล้วก็อำเภอแคนดง

แต่มักจะเดินทางมาดูชนไก่ที่บ่อนไก่ที่อำเภอแคนดงเป็นประจำ
พอจะรู้เส้นทางแล้วก็เห็นเด็กหญิง
ก็เลยต้องการจะปรามเรื่องไม่ใส่หมวกกันน็อก

ไปวางแหมะไว้ทำไมนะฮะ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหานะครับก็ต้องแจ้งข้อหานี้เลย
ข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นโดยขู่เข็นด้วยประการใด
โดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะไม่สามารถขัดขืนได้
อย่างไรก็ตามนะครับจากการตรวจสอบประวัติพบว่านายสถานเนี่ย
เคยต้องโทษคดีอาณาจารย์ในเขตพื้นที่อำเภอ
พยักษภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามมาแล้ว
ซึ่งก็ถือว่าเป็นพื้นที่ติดกับอำเภอปฐุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ด
บ้านของภรรยาด้วยนะครับ